สะเกดกันก่อนมีอาจารย์ศักยันต์โพสต์รูปงวงช้าง
งวงช้างจริงงวงช้างเนี่ยงวงงวงช้างแบบนี้
นะบอกเป็นงวงช้างร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาบอกว่า
คือใครได้ไปบูชานะนะฮะคือถือว่ามีบารมีนะครับ
เป็นงวงช้างแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่แต่แต่แต่
มันผิดกฎหมายไม่ใช่หรือเพราะช้างเนี่ยเขาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
เอาไปดูเรื่องนี้กันนี่เป็นภาพที่ถูกโพสต์นะครับ
โดยอ้างว่านี่งวงช้างแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของศักดิ์สิทธิ์คู่บารมี
ลักษณะเป็นก้อนยาวสีดำครับมีผิวคล้ายงวงช้าง
แต่มันแห้งแล้ว คนโพสต์คือนายรัฐรัฐสยามงามแสง
หรือว่าอาจารย์ท็อปเขาบอกว่าอาจารย์ท็อปเนี่ยเป็น
อาจารย์ศักยันต์ชาวศรีสะเกดนะทำให้ชาวเน็ตเข้าไปนะฮะ
ก็ไปเปิดดูนะฮะการให้เช่าบูชางวงช้าง
เพื่อปัดเป่าพยันตรายนะเพราะว่าลักษณะของงวงช้างเนี่ย
คือเวลาช้างมันมีชีวิตใช่ไหมงวงมันก็ปัดไปปัดมาอยู่แล้วใช่ไหม
ลักษณะนั้นแต่แต่ช้างมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไง
หลายคนก็เรียกร้องให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เข้ามาตรวจสอบหน่อยสิมันผิดกฎหมายหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามอาจารย์ท็อปครับที่สำนักศักยันต์ในตะบนหนองครก
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดครับท่านบอกว่าจริงอาชีพหลักของท่าน
ขายกาแฟสดฮะ ขายกาแฟสดส่วนภาพซากงวงช้างโพสต์จริง
แต่ไม่ใช่ของเขาคือช่วงสงกรานเนี่ยไปไหว้พระที่วัดแห่งหนึ่ง
แล้วมีคนเอาของสีดำเนี่ยขนาดกลมเท่าแขนเขาเนี่ย
ยาวประมาณหกนิ้วนะใส่พานมาคาดว่าจะเอามาให้พระเจิม
เขาไม่รู้จักก็เลยเข้าไปถามว่ามันคืออะไร
แล้วก็ขอถ่ายรูปเอาไว้ดูแล้วก็เอามาโพสต์
มันก็ไม่ใช่ของผมอะนะผมก็คือแบบผมไปทำบุญ
ผมไม่รู้จักว่าคืออะไรพี่ผมก็ไปถาม
พอผมไปถามมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นงวงช้าง
พี่ผมขอถ่ายรูปได้ไหมจริงผมก็ไม่รู้ว่ามันมันผิดหรือไม่อะไรอย่างนี้นะครับผม
ก็แค่นั้นครับแต่ว่า เนื่องด้วยว่ามันอาจจะมาเกิดประเด็นตรงที่เขาเขาคิดว่า
เราเอามาโพสต์เพื่อขายแต่ความจริงคือคือมันไม่ใช่ของผม
ผมเองก็ไม่ได้ขายผมไม่สันทัดเรื่องนี้จริงนะพี่
ก็คือผมไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องที่เกี่ยวกับการขายอะไรพวกนี้หรอกครับผม
อย่างเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลของผมเองก็คือ
ถ้าผมมีคือผมแจกผมไม่ได้ขายอย่างนี้นะครับผม
อาจารย์ท็อปคนนี้เขาก็บอกนะว่าส่วนการศักยันต์ที่เห็นเนี่ยนะ
คือเป็นการรับใช้ครูบาอาจารย์เวลาว่าจากการขายกาแฟสดของเขาเนี่ย
แล้วก็จะศักดิ์ให้กับคนที่ศรัทธาเท่านั้นฮะ